จากเรื่องความน่ารักนะคุณผู้ชมนะมาดูกันต่อที่เรื่องผัวเขาเมียใครกันหน่อยดีกว่านะ
สมัยนี้แล้วไม่ต้องไปเงียบหูฟังเพื่อนข้างบ้านหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันใหม่มา
โดยเฉพาะเมียหลวงยืนหนึ่งรวมไปถึงเมียรองเมียน้อยต่างเนี่ยต้องฟังต้องดูเลยนะคะ
แล้วจะบอกเลยว่าฟังเมื่อคืนนี้โอ้โหเขาสร้างคลับกันมานี่
แล้วคนเข้าไปเยอะมากเลยบรรดาเมียทั้งหลายนะคุณผู้ชมนะ
กรุ๊ปก็ขนลุกแล้วคุณผู้ชมค่ะมาดูรายชื่อสมาชิกกลุ่มกันหน่อยนะ
ฟังชื่อคนลุกสู้
ตามมาติดเลยเป้ยปานวาด
แล้วคนที่สร้างห้องคนแรกใครรู้ไหม

อีกหนึ่งสาวที่ยังไม่ได้รั้งสถานะเมียแต่หวานใจเห็นชื่อก็ต้องสะดุ้งไปด้วยล่ะค่ะ

บันเทิงไทยรัฐเลยเปิดใจพี่ธัญญาถึงที่มาที่ไปของการรวมตัวเมียยืนหนึ่งในกรุ๊ป
ความลับที่สามีไม่ควรรู้
พี่ธัญญาบอกเลยว่าคนต้นคิดก็นี่แหละกีต้าศิริพิษ

พอเปิดกรุ๊ปปั๊บโอ้โห
เมียทั้งหลายสะกิดต่อมกันมาตามกันมาเลยค่ะ
ธัญญาบอกว่าจริงเรื่องที่คุยกันในกลุ่มเนี่ย

มันก็น่าตกออกตกใจอยู่เหมือนกันหลายเรื่องหลายบ้านนะคุณเนาะ
คือไม่ใช่เฉพาะเรื่องครอบครัวดารา ค่ะ
ชาวบ้านร้านตลาดก็เข้ามาในกลุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับ

ธัญญาบอกเลยว่าฟังแล้วแบบ
เอามือทาบอกเพราะว่าต้องอึ้งค่ะ
คนเข้ามาปรึกษากันเยอะมาก
คนนั้นคนนี้มีเรื่องราวของเขาแบบเยอะจริง
ก็เลยรู้ว่าโอเคชีวิตคนเรามันมีปัญหาแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องราวอันนี้คนเรามีปัญหากันเยอะ
อยากที่จะหาที่ระบายอยากจะหาทางออกกันเยอะ
และด้วยความว่าตอนนี้เขาเป็นกูรูเมียหลวงยืนหนึ่งไปแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมค่ะช่วงหลังเนี่ยคนมาปรึกษาปัญหาชีวิตเยอะเหลือเกิน
นอกลู่นอกทางผัวเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
ยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่อาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเปลี่ยนอีกแล้วเป็นธัญญาเองตระกูล
เปลี่ยนเป็นธัญญาเองตระกูลนะคะ

เพราะว่าถ้าไปเสิร์ชในเฟซบุ๊กมันจะมีหลายเมียมากนะคะ
ถ้าเมียยืนหนึ่งธัญญาต้องยืนหนึ่งแล้วยืนแบบนี้ด้วยนะคะ
นะคะก็ติดตามได้ก็มีเรื่องราว
จริงอย่าไปมีเลยนะบ้านเล็กบ้านน้อยคุณผู้ชม